ดูความคืบหน้าเหตุกระยิงย่านประตูน้ำ
เพราะว่าตำรวจคุมตัวผู้ต้องหาเพิ่มได้อีกสองคน
ค่ะก็ไปคุมตัวได้ที่บ้านพักย่านรามคำแหง

รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
ตอนนี้สามารถคุมตัวผู้ต้องหาได้เพิ่มสองคน
ก็คือนายขวัญกระต่ายทอง
ลูกน้องกลุ่มผู้มีอิทธิพลย่านประตูน้ำ
โดยไปจับตัวได้ที่บ้านพักย่านรามคำแหงเมื่อเย็นวันนี้ค่ะ

คนนี้เป็นคู่อริกันอยู่คนละฝั่งกันในวันเกิดเหตุ
แต่ว่าใช้อาวุธปืนสงครามกราดยิงกันทั้งคู่

ชื่อดังย่านประตูน้ำในวันที่เจ็ดตุลาคมนะคะ
จากนั้นสองคนนี้ก็ถูกคุมตัวไปสอบปากคำ
ที่สถานีตำรวจนครบาลพญาไทย

โดยพลตำรวจโทษสุธิพงศ์บอกว่า

ทั้งสองคนยังให้การภาคเศษค่ะ
โดยอ้างว่าอยู่ในที่เกิดเหตุแต่ไม่ได้ลั่นไกยิง

มีการออกหมายจับไปทั้งหมด สิบเอ็ด คนแล้วค่ะ

และฝากขังสารอาญาไปแล้วเมื่อวานนี้

ผู้ร่วมก่อเหตุทั้งหมดประมาณ ยี่สิบห้า คน
ซึ่งที่เหลืออยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม
เพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับค่ะ